คุณผู้ชมครับรถไฟความเร็วสูงที่เชื่อมระหว่าง
ฮ่องกงกับจีนแผ่นดินใหญ่เปิดให้บริการเป็นวันแรกไปเมื่อวานนี้นะครับ
ท่ามกลางความสนใจของทั้งคนฮ่องกงแล้วก็คนจีนนะครับ
เพราะว่ารถไฟความเร็วสูงสายนี้
จะช่วยร่นเวลาการเดินทางได้มากทีเดียวนะครับ
แต่ว่าก็มีชาวฮ่องกงบางส่วนไม่ค่อยสบายใจไม่ไว้วางใจมากนักนะครับ
โดยมองว่ารถไฟสายนี้
อาจจะทำให้จีนนั้นสามารถแทรกซึมเข้ามาในฮ่องกงได้
โดยเฉพาะเรื่องราวเกี่ยวกับด้านการเมือง

เมื่อวานนี้มีรถไฟความเร็วสูงเส้นทางใหม่เปิดให้บริการเป็นวันแรก
กำลังทำหน้าที่ขนส่งผู้คนเชื่อมจากสถานีเกาลูนตะวันตกในฮ่องกง

แม้จะมีระยะทางเพียง ยี่สิบหก กิโลเมตร
แต่ผู้โดยสารจะได้รับประสบการณ์ใหม่ในการเดินทาง

จากเดิมที่การเดินทางจากเซินเจิ้นไปฮ่องกง
ต้องเผื่อเวลาไม่ต่ำกว่า๑ชั่วโมง
แต่รถไฟความเร็วสูงสายนี้ทำเวลาไม่ถึง ยี่สิบ นาที
แต่รถไฟเส้นทางนี้มีความหมายมากกว่าการเดินทางในระยะ ยี่สิบหก กิโลเมตร
เพราะปลายสายที่แผ่นดินใหญ่ได้เชื่อมต่อกับระบบรถไฟความเร็วสูง
ภายในประเทศจีนอีกกว่า สี่สิบสี่ เมือง
และทำให้ผู้โดยสารสามารถเดินทางจากฮ่องกงถึงกรุงปะกิ่ง
เมืองหลวงของประเทศจีนได้ภายในเวลา เก้า ชั่วโมง
จากเดิมที่การเดินทางอาจยาวนานถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
โดยผู้ใช้บริการสามารถผ่านกระบวนการตรวจคนเข้าเมือง
ตั้งแต่ต้นทางที่ฮ่องกง
ผู้ใช้บริการชาวฮ่องกงคนหนึ่งมองว่า
รถไฟความเร็วสูงเส้นทางนี้
จะช่วยให้การวางแผนเที่ยวจีนแผ่นดินใหญ่ง่ายดายขึ้น
บอกว่าบริการใหม่นี้จะเป็นประโยชน์กับคนที่อยากเที่ยวไกลกว่าฮ่องกง
คราวหน้าถ้าเธอจะเดินทางไปกรุงปักกิ่งหรือเซี่ยงไฮกับเพื่อน
ก็อาจจะเลือกใช้รถไฟความเร็วสูง
แต่ไม่ใช่ชาวฮ่องกงทุกคนจะพอใจกับการมาของรถไฟความเร็วสูงเชื่อมจีนแผ่นดินใหญ่
ในวันแถลงเปิดอย่างเป็นทางการเมื่อวันเสาร์
มีผู้ประท้วงชาวฮ่องกงกลุ่มหนึ่ง
รวมตัวกันหน้าสถานีฝั่งฮ่องกง
ผู้ประท้วงคนหนึ่งบอกว่าท่ามกลางความสะดวกสบาย
มีการแทรกซึมจากจีนแผ่นดินใหญ่แอบแฝงเข้ามาในแผ่นดินฮ่องกง
Ambiguities uh, between uh, Hong Kong police and uh, mainland China's police uh, jurisdiction between each other. มีการประเมินว่ารถไฟความเร็วสูง
เส้นทางนี้น่าจะรองรับผู้โดยสารไม่ต่ำกว่า แปดหมื่น คนต่อวัน
โดยค่าโดยสารรถไฟชั้นสองจากฮ่องกงไปเซินเจิ้น
อยู่ที่ แปดสิบหก ดอลลาร์ฮ่องกง หรือประมาณ สามร้อยห้าสิบ บาท
และหากจะเดินทางจากฮ่องกงไปถึงกรุงปะกิ่ง
อัตราค่าโดยสารจะอยู่ที่ราว ห้าพันหนึ่งร้อย บาท
จอมพลดาวสุโข ข่าวเทพรัฐทีวี รายงาน